สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับคุณผู้ชมที่อุดรธานี
ผู้ชายคนนี้เสพยาจนหลอนแล้วไปซุ่มไปซ่อน
คนมาปั๊บเอาปืนแก๊ปยิงปั้ง เออ โอ้โหค่ะ
คนเขาก็เจ็บกันสิฮะหลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หนีครับ
ชื่อเปิ้ลนะครับ
คนยิงชื่อ คนยิงชื่อหนุ่มแม่นปะ คนยิงชื่อหนุ่มแม่นปะครับ คน
คนยิงชื่อหยังครับ ชื่อนุ่ม เพิ่นเพิ่นอ่า อ่าชื่อนุ่มจ้ะ
สติไม่ค่อยดีเห็นไหมครับ จากจากพิษยาเสพติดนี่แหละมันมั้ย

สติพอดี อ๋อ เท่าที่รู้ตอนนี้คือหนุ่มยิงเปิ้ล นะฮะ
คนเจ็บคือเปิ้ลอายุสามสิบแปดปีนอนร้องร้องโอ๊ยโอ๊ยโอยอยู่ฮะ
หน่วยกู้ชีพอบตบ้านม่วงก็ช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก่อเหตุชื่อนุ่มอายุสามสิบสี่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ

นะฮะแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยใช้ปืนแก๊ปมาหมอบและซุ่มยิงในเปิ้ลหนึ่งนัด
ชาวบ้านเห็นก็วิ่งไล่ช่วยกันจับนะฮะ
แต่ในหนุ่มเนี่ยวิ่งหนีนะครับแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากหมู่บ้านไป
ส่วนไนเปิ้ลถูกยิงตรงไหนฮะขาขวาครับแล้วก็อุ้ยเข้าใบหน้าด้วยนะ
เข้าหน้าด้วยนะฮะแล้วก็มีแผลถูกตีนะฮะที่หน้าเป็นแผลชะกันด้วย
ชาวบ้านเล่าบอกว่าช่วงเย็นนะครับก่อนที่จะยิงเนี่ย
ทั้งสองคนมีเรื่องทะเลาะกันอ๋อมันมีต้นเรื่อง
หนุ่มสู้ไม่ได้จากนั้นก็กลับไปบ้าน
คาดว่าไปหยิบปืนมาแหละแล้วมาดักซุ่มยิงไนเปิ้ลนะครับ
ที่ไปทำธุระในตัวเมืองแล้วเพิ่งกลับมา
หลังก่อเหตุในหนุ่มก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ตำรวจชุดสืบสวนสพดงเย็นนะครับไปติดตาม
คาดว่าจะไปซ่อนตัวอยู่แต่ก็ยังไม่พบ
ต่อมาช่วงสายของวันนี้ครับตำรวจเข้าตรวจสอบ
ที่บ้านของนายพงพันธ์ เนื่องมัชชานะฮะ
พ่อของในหนุ่มในสวนยางพาราห่าง
จากบ้านศรีเมืองไปประมาณสองกิโลเมตรนี่ฮะตรงนี้ครับ
ก็ยังไม่เจออีกนายพงพันธ์บอกว่า
ต้องการให้ลูกชายมอบตัวเหมือนกันแต่อาจจะเป็นเรื่องยาก
เพราะตอนนี้อาการไม่ปกติ ตามคาดครับ
พ่อยังบอกเลยเสพยาจนหลอนขณะที่ชาวบ้านโอ้โห

เพราะในหนุ่มเสพยาจนหลอนนะครับ
กลัวว่าเดี๋ยวจะไปซุ่มยิงใครเขาอีกหรือเปล่านะฮะ